สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบโดยชิสาแล้วนะคะ
คาเฟ่แมวเปิดแล้วค่ะดิฉันก็มีน้องแมวรอต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
แถมยังมีจุดพักรถคอยให้บริการสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดสัปดาห์นี้เหมาะมากเลยที่จะไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคกลางนะคะ
แต่ว่าภาคใต้ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่ายังคงมีฝนตกสะสมฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะ
เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางลมลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกค่อนข้างแรงนะคะ
ขณะเดียวกันพื้นที่สีเขียวที่เห็นอยู่นั้นก็คือมวลอากาศเย็นพื้นที่ที่แสดงถึงความเย็นค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแนวเทือกเขาแล้วก็บริเวณตอนบนอย่างภาคเหนือภาคอีสานนะคะที่จะมีอากาศค่อนข้างเย็น
อุณหภูมิจะลดลงไป สองถึงสี่ องศาขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะช่วงนี้ยังเจอกับมรสุมที่พาดผ่านตอนล่างของประเทศนะคะ
จึงทำให้ทั้งอ่าวไทยและอันดามันช่วงนี้ยังคงมีคลื่นสูงรวมถึงมีฝนตกต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันในหลายจังหวัดทางภาคใต้กันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนี่แหละค่ะที่ต้องเจอคลื่นสูงเช่นกันดังนั้นคาดการณ์สภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนเพื่อการเดินทางการท่องเที่ยวและการทำการเกษตรด้วยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นลมพัดแรงค่ะกลางวันแดดดีมีฝนเล็กน้อยให้ดูแลสุขภาพช่วงที่อุณหภูมิเปลี่ยนด้วย
เกษตรกรควรควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและไม่ควรตากพืชผลการเกษตรข้ามคืนเนื่องจากว่ามีน้ำค้างแรงนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากลางวันร้อนอาจมีฝนเล็กน้อยคลื่นสงบท่องเที่ยวได้สบายค่ะ
เกษตรกรเร่งฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูกหลังน้ำลด
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและระวังโรครากเน่าในพริกด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งคืออันดามันและอ่าวไทย
จุดใดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
ให้ระมัดระวังอันตรายน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรระมัดระวังโรคพืชพื้นที่ที่ต้องระวังก็คือ
สุราธานีนครศรีธรรมราชยะลาสงขลาและพัทธลุงนะคะ